ไปที่นี่กันก่อนเลยครับ
ไปดูปลีกล้วยที่ชี้ฟ้าชูช่อ
คล้ายดอกบัวสีทองเหลืองอร่าม หน้าตาเป็นยังไงไป หน้าตาเป็นยังไง

สร้างความแปลกประหลาดเป็นอย่างมากคุณ

มันไม่มันไม่ได้ดูให้ดูรอบด้านเลยครับ

ปลูกไว้ที่บ้านเลขที่หนึ่งทับหนึ่งโอ้เลขดี
เลขดี หนึ่งทับหนึ่ง หมู่ สาม อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี ซึ่งมีนางทองใบสุดสงวนอายุ แปดสิบหก ปี
คุณยายทองใบเป็นเจ้าของบ้านครับ
คุณยายทองใบเล่าให้ฟังบอกว่ากล้วยต้นนี้ลูกสาวเป็นคนปลูกไว้

จากภาพที่เห็นใกล้มากอยู่หน้าบ้านเลยชิดหน้าบ้านเลย
คุณยายบอกว่าเกรงจะเกะกะทางเข้าในอนาคต
ก็เลยตัดสินใจตัดทิ้งไปเหลือแต่ต่อ

คุณยายก็เลยเอาตัดทิ้งไปเดี๋ยวเข้าบ้านไม่ได้เดี๋ยว
หลังนี่ถ้ามันต้นใหญ่ต้นโตเดี๋ยวจะเข้าบ้านลำบาก

จนกระทั่งต้นเดือนที่ผ่านมาสังเกตว่า
ปลีสีทองเหลืองอร่ามชูช่อคล้ายดอกบัว
แล้วก็บานสวยงามแบบนี้
และที่สำคัญยังเคยให้โชคให้ลาบ
เจ้าของบ้านก็คือคุณยายทองใบมาก่อนด้วยนะ
พอชาวบ้านทราบว่าเขาให้โชคให้ลาบ
มาเลยค่ะมาดูเอาทูบมาจุด

อยากจะได้โชคได้ลาบเหมือนคุณยายทองใบ
จากการตรวจสอบพบว่ากล้วยประหลาดนี้
คือกล้วยดอกบัวทองหรือกล้วยแคระจีน

มีถิ่นกำเนิดในมณฑลยูนาน
เขาก็เลยมีลักษณะแบบนี้ค่ะ
ส่วนที่บริเวณวัดศรีเมืองมูล
อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาวมีชาวบ้านเนี่ย

โอ้โหคุณพี่ใส่หมวกนี่ตั้งใจมากเลยฮะ

ไม้ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นไม้อื่นไม่ได้

แต่เป็นตะเคียนทองโบราณอายุกว่าสามร้อยปี
จ้องเข้าไปฮะตรงจุดที่คุณป้าเขาทาแป้งอยู่ครับ
ภาพนี้ไกลไปภาพนี้ไกลไปขอใกล้กว่านี้ได้ไหมคะ

เรื่องนี้พระครูวิธานิมานกิจเจ้าอาวาส
บอกว่าฝันฝันเห็นคนสมัยโบราณ
มาบอกว่าในอ่างเก็บน้ำป่าซางใกล้เนี่ย
มีท่อนตะเคียนทองปิดปากถ้ำอยู่

มีชื่อว่าเจ้าแสงเคียน

บริเวณเกาะคำชโนธที่บ้านโนนเมือง
อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับ
ชาวบ้านแห่ไปขอโชคขอลาบ
ไหว้ขอพรจากเจ้าปู่ศรีสุโธ
และเจ้าย่าศรีปฐุมมากันอย่างเนื่องแน่นแล้วครับ
ขณะที่นาคน้อยคำชโนธฮะ
เดินทางมาร่วมรำบวงสวง

นากน้อยนี่เดี๋ยวเขาจะเขียนอะไรออกมาสักอย่างนะ
จะเขียนหรือจะรำหรือจะชี้นิ้วหรือจะอะไรฮะ

คุณก็จะไปคุณอย่าไปจดจ้องอะไรขนาดนั้นโอ้โห

ร่ายรำให้เพื่อเกิดความสวยงาม
นาคน้อยบอกว่าการรำบวงสวงนั้นรำเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้ว
ส่วนที่มีคนนำไปตีเลขเด็ดก็เป็นเรื่องส่วนบุคคล
ซึ่งเธอเองไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนัน
แต่เธอเองมารำบวงสวงเป็นประจำ
แต่งวดหนึ่งนะโอ้โหแม่นเป๊ะเลย
คุณจำได้ไหมห้ากับหนึ่งเนี่ย
นะแต่ว่าห้านี่ก็เป็นท่ารำปกติอยู่แล้ว
รามห้าแล้วก็อีกข้างหนึ่งชี้นิ้ว
ก็เป็น ห้าหนึ่ง แต่งวดนั้นดันออกพอดิบพอดี
แต่ว่าท่าชี้ก็เป็นหนึ่งในท่ารำนะแบบนี้
ไหนคุณชี้อะไรมาบ้างผมขอนับหน่อยสิ

มีกี่ข้อผมเอาไว้ซื้อเลยเนี่ย
ก็เป็นความเชื่อเป็นสีสัน
ในช่วงปิดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์
แต่ว่าพรุ่งนี้ไม่มีการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
พรุ่งนี้วันมาคบูชาหยุดหนึ่งวัน

ก็คือวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ